คุณผู้ชมเราอ่านข่าวคนคลั่งมาก็หลายข่าวแล้ว
ไปดูข่าวควายคลั่งกันบ้างไหมคะ

ไม่รู้เหมือนกันแต่ควายตัวนี้ไม่รู้คลั่งอะไรมาจากไหน
วิ่งไล่ควิดคนไปทั่วเลยค่ะ
คุณดูสิถึงขั้นต้องวิ่งหนีควายขึ้นต้นไม้น่ะ
ถ้าเห็นแค่ภาพนี้ดิฉันนึกว่าหนีเสือหนีสิงโตหนีควายค่ะ

เพราะมันคลั่งมันวิ่งไล่ควิดคนจริงอะค่ะ
พอเหตุการณ์สงบนี่นี่ทุกคนถึงยอมลงจากต้นไม้กันแบบทุลักทุเลเลยนะคะ
ย้อนกลับไปเจ็ดโมงครึ่งช่วงเช้าค่ะสภ.เมืองหนองคายหัวหน้าจุดตรวจตำบลหนองกอมเกาะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกช่วยด้วยควายคลั่งไล่ควิดคน
คุณดูรถ กระจุยกระจายหมดเลยมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เว้นนะคะ
นั่นคนนะคุณเห็นไหมมองไปเห็นข้อศอกไหม
โอ้ต้องเอาต้นไม้มาพรางตัวแบบนี้เลยนะ คือโอ้โหนี่หนีควายจริงๆนะคะเขาบอกว่าควายคลั่งไล่ขวิดคนที่ชุมชนนาไก่ก็ต้องประสานปศุสัตว์หนองคายไปช่วยเหลือนะคะ
ไปถึงจุดเกิดเหตุโอ้โหควายตัวผู้กำลังเดินวิ่งไปรอบคอก
คือมองหาคนควิดสุดท้ายก็ต้องยิงยาสลบ
สุดท้ายชั่วโมงนึงค่ะกว่าจะสงบลงได้
คนงานเล่าบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขากับเพื่อนคนงานจะเดินเข้าข้อควายไปเอานั่งร้าน

อยู่ควายลืมตาตื่นขึ้นมามันหลับอยู่ไง
ไม่รู้ตกใจหรืออะไรอะลืมตาตื่นขึ้นมาปุ๊บ

สุดท้ายทุกคนเลยต้องวิ่งกระเจิดกระเจิงหนีขึ้นต้นไม้นะคะ
แล้วพออย่างที่บอกนั่นมอเตอร์ไซค์ล้มระเนละนาดโดนควายควิดไปน่ะ

ข้าวของที่อยู่ใกล้คอกก็เสียหายไปหมด
ได้คุยกับเจ้าของควายคุณสาคอนนะคะเธอบอกว่า
ตัวนี้เป็นควายเพศผู้อายุสองปี
ก่อนหน้านี้เลี้ยงไว้กับฝูงควายที่อื่นแต่เพิ่งจะเอามาไว้ที่คอก
จะเลี้ยงจะขุนให้อ้วนสงสัยคงปรับตัวกับที่อยู่ใหม่ไม่ได้
แล้วก็ต้องแยกจากแม่ควายกับควายตัวอื่นก็เลยเครียดหรือเปล่า ยังบ่ชิน มันมันมันมันควายบ่เคยเข้ามาอยู่
ประสาทแตกคือคนนี่แหละรถบ่เลี้ยง เลี้ยงก็อันตราย เออ อืมครับ อืม สาครบอกว่าจากนี้สงสัยคงต้องให้ลูกชายไปเลี้ยงที่อื่น
ถ้ามันยังอาการเครียดเข้ากับใครไม่ได้อีก

ต้องส่งลงเชือดเลยเหรอฮะ อืม
ก็ขอให้มีทางออกที่แฮปปี้ทุกฝ่ายแล้วกันนะฮะ ก็ นะ
จะได้ไม่เป็นอันตรายกันทุกอย่างนะคะ
แต่ก็เข้าใจนะคนที่โดนควายควิดมันก็มันอันตรายเหมือนกันนะ